ไปดูเรื่องราวของร้านนวดแผนโบราณกันหน่อย
ไม่ใช่คนนะที่เข้าร้านนวดแผนโบราณ

เออเมื่อยก็ไม่มีปัญหา
ถ้าเป็นมนุษย์เราก็เข้าไปก็ไม่ผิดปกติอะไร
แต่ว่าเจ้าตัวนี้สิเนี่ย
เจ้าตัวนี้ตัวอะไรอะคุณผู้ชม
มันเข้าไปร้านนวดแผนโบราณนะคะ
อ่า ก็ จับได้แล้ว

ไม่รู้ว่าจะไปสมัครเป็นหมอนวด

ย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมา

ทองบุกมาร้านนวดคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยอ่างทองเขาก็เลยรีบมาช่วยจับพี่ตัวเงินตัวทองนี่แหละ
มันพังมุ้งลวดเข้าไปเลยนะคือไม่ได้ไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันทำลายข้าวของเขาด้วยนะ
เสร็จแล้วมันก็ไปซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงพนักงานที่อยู่ในร้านก็แตกตื่นกันสิคะ
เป็นร้านที่อยู่ภายในโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งริมถนนโพพระยาท่าเรือตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ร้านนวดเนี่ยเขาอยู่ชั้นใต้ดินนะคุณผู้ชมทีนี้เจ้าตัวเงินตัวทองมันก็บุกเข้าไปไง
พอเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็เลยรีบไปที่ร้านนวดแห่งนี้ไปเจอเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยนอนสงบนิ่งอยู่ใต้เตียง
พี่เขาก็พยายามนะคะค่อยดึงมันออกมาไม่ให้มันตื่นตนกตกใจเหมือนกันนะ
นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งคือนางสาว วราถาตะเพียนทองก็ใช้วิธีการคือเอามือนี่แหละค่อยๆจับตัวเงินตัวทองออกมาวางที่พื้น

เนี่ยใช้วิธีละมุนละม่อมหลังจากนั้นแล้วก็ใช้วิธีการเอาผ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ปิดหน้ามัน แล้วก็เอาเชือกมัดขา ทำอย่างสงบ

ไม่ใช่ จะนวดทำไมหน้าแล้วมัดแล้วนวดทำไมล่ะ
ก็เนี่ยช่วงนี้กำลังนวดคอ

เออแต่วิธีการค่อยทำเขาก็ไม่อยากให้มันตื่นตนกตกใจ
แต่เอาจริงมันก็ดิ้นอยู่เหมือนกันนะ
แต่ในที่สุดค่ะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็จับได้
จับเสร็จมาวัดความยาวสิสองเมตรนั่นน่ะ
อุ้มมันเป็นลูกหลานเลยเนี่ย หนัก สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะ
สุดท้ายก็จับมันขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวพาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ทีนี้ค่ะหลายคนก็พูดติดตลกแหละ

ไม่ค่อยมีลูกค้าใช่ไหมช่วงนี้
พอตัวเงินตัวทองเข้ามาน่าจะแบบให้โชคให้ ลาภ เออมีสัญญาณอะไรหรือเปล่า ก็ว่ากันไปตามความเชื่อแต่ที่แน่ๆก็อะทำความสะอาดหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่า ตัวเงินตัวทองไปเหยียบอะไรมาบ้างนะ เอ อ เออไม่แน่ เออ ค่ะ อืมมาตัวเดียว